ส่วนเช้าวันนี้เองพี่ตูนก็ออกวิ่งกันแต่เช้าเหมือนกันนะครับ
พร้อมกับคณะพร้อมกับทีมงานเก้าคนละเก้า
ก็ออกวิ่งตอนตีสาม๓๐ไปจบเซตแรก
ที่อาคารอเนกประสงค์คลองศรีนวลที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
เอาล่ะเรามีทีมข่าวของเราก็ตามติดพี่ตูนแบบเก้าต่อเก้าเลยเหมือนกัน
คุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ตามติดโครงการเก้าคนละเก้ารายงานสดมาจากจังหวัดกำแพงเพชรครับ

ครับผมจุดพักวิ่งเซตแรกของตูนบอดี้แลมจุดนี้นะครับ
ก็มีประชาชนเริ่มออกมารอให้กำลังใจกันมากขึ้นแล้วนะครับ
ซึ่งการวิ่งในเซตแรกของตูนนั้นเมื่อช่วงเช้าเมื่อที่ผ่านมานะครับ
ก็ทำความเร็วได้ดีขึ้นครับ
โดยการวิ่งเซตที่หนึ่งเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้นะครับ
ตั้งแต่เวลาประมาณตีสามยี่สิบนาทีนะครับ
ถึงอาคารอเนกประสงค์คลองศรีนวล
ด้วยระยะทาง ยี่สิบสอง กิโลเมตร
ซึ่งเป็นการวิ่งที่มีระยะทางไกลพอสมควร
ทำให้ตูนบอดี้แลมวิ่งทำความเร็วได้ดีขึ้น
เนื่องจากยังเป็นช่วงเวลาที่มีการจราจรบนถนนยังไม่มากมากนักนะครับ
และไม่มีประชาชนออกมาให้กำลังใจตลอดแนวการวิ่ง
เพราะเป็นช่วงเช้าไม่เหมือนกลางวันนะครับ
ทำให้การวิ่งของตูนบริสแลมถึงจุดพักที่จุดแรกตามกำหนดเวลาครับ
ส่วนการวิ่งตลอดเส้นทางของเซตที่หนึ่งครับของตูนบริสแลม
ช่วงเช้ามืดยังมีสีหน้าที่สดชื่น
และวิ่งท่ามกลางอากาศที่เย็นสบายตลอดเส้นทางนะครับ
พร้อมได้วิ่งหยอกล้อกับช่างภาพของทีมงานเก้าคนละเก้า
ด้วยการวิ่งสปีดหนีช่างภาพให้ไล่ตามถ่ายภาพนะครับ
ถือว่าเป็นการกระตุ้นทีมงาน
ให้มีความผ่อนคลายและสดชื่นตลอดเส้นทางการวิ่งครับ
ขณะที่การวิ่งเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
มีประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะครับได้ร่วมขบวนวิ่งด้วย
รู้สึกยังไงบ้างครับสวัสดีครับ เมย์ครับ
เมื่อเช้าพี่ได้วิ่งร่วมกับขบวนของตูนบริสแลม

ตั้งใจวิ่งค่ะเพราะว่าอยากเชิญชวนให้ชาวกำแพงเพชรอะค่ะ
รู้จักเสียสละเหมือนพี่ตูนนะคะรักนับถือน้ำใจพี่ตูนนะคะที่มาวิ่ง
เรามากันตั้งแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งมารอพี่ตูน
ที่จุดแรกนะคะระยะทางยี่สิบสองกิโลค่ะ นี้
จุดนี้พักจุดแรกจุดที่สองจะวิ่งอีกไหมฮะ
ถ้าไหวก็จะวิ่งอะค่ะเพราะว่าพี่ตูนขนาดเราวิ่งแค่เนี้ย
พี่ตูนวิ่งทั้งวันพี่ตูนยังวิ่งได้ค่ะ
เราก็จะวิ่งต่อค่ะเพราะว่าพวกเราชาวกำแพงเพชรจะสู้ค่ะ
จะช่วยพี่ตูนค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สำหรับการวิ่งเซตที่หนึ่งของตูนบอดี้แลมนะครับ
ถือว่าเข้าเขตอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับ
ซึ่งหากรวมระยะทางการวิ่งจากอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ตอนนี้ก็รวมระยะทาง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรแล้ว
และมียอดบริจาคเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศตอนนี้กว่า
ร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทแล้วครับ
ครับและจุดนี้เป็นจุดพักจุดแรกนะครับ
เหลือเวลาอีกไม่นานเลยครับที่ตูนบอดี้แลมจะออกมาเริ่มวิ่งสตาร์ทใน
ที่สองนะครับก็จะวิ่งไปถึงแขวงทางหลวงกำแพงเพชรนะครับ
ด้วยระยะทางประมาณอีกสิบหกกิโลเมตรครับพยุงศักดิ์การสมเกตข่าว
ทีวีรายงานสดจากจังหวัดกำแพงเพชรครับ ขอบคุณนะครับ